ไปเรื่องต่อไปต้องบอกว่าคนนี้นะคุณผู้ชม

ลาล่าอาสยามมีทั้งเรื่องคนหาว่าเธอหิวแสง
หรือเรื่องกิ๊กกักกับพี่ชายคนสนิทของเธอ
คือฟิล์มรัฐภูมิเราก็ไม่รอช้าค่ะคุณแจ๊กกะลีน
ติดต่อไปเลยขอพูดคุยกับเธอหน่อย

ซึ่งเธอเผยว่าจริงๆเธอเปิดเผยว่าไม่มีเงินผ่อนรถคันใหม่
พอพอบอกไปอย่างนั้นปุ๊บดราม่าถล่มเลย
อันที่หนึ่งหาว่าเธอหิวแสงไม่หยุด
เอาอีกแล้ว ค่ะ อ่าไม่เท่าไหร่ อันที่สองเนี่ยแดงมากๆบอกว่า
ให้ไปมีอะไรกับฟิล์มรัฐภูมิสิ จะได้เงินผ่อนรถตายแล้ว
คุณผู้ชมข้อหานี้ดังไกลไปถึงแม่ที่ต่างจังหวัด

มีหนำซ้ำเธอมีหวานใจคนใหม่จำได้ไหมหนุ่มแพน
ปรากฏว่าหนุ่มแพนเนี่ยมีเรื่องสุ่มเสี่ยง
ไปเจอคนติดโควิดอีกเรื่องมารุมมาตุ้ม
เธอร้องไห้อยู่คนเดียวที่บ้าน ไม่ไหว ค่ะ

ด้วยน้ำปลาร้ายี่ห้อของเธอแหละ

เอาอย่างนี้จะแซ่บนัวจะคักแค่ไหน
ไปเบิ่งการสัมภาษณ์ของคุณแจ๊กกะลีนเขาโลด
มันก็มีดราม่าเข้ามาอีกทีเนี้ยว่าเอ่อ
ใช่สิก็ตอนมีเงินตอนอะไรก็ไปเที่ยว
ไปนั่นไปนี่มันมีคนที่คอยมาแซะ
คอยมากระแนะกระแหน่ว่าเราหิวแสง

ทำไมเขาถึงด่าลูกแม่อย่างนั้นอย่างนี้
ก็ด่าค่ะว่าฟิล์มอะไม่มีใครดีเท่าฟิล์มหรอก
ตอนนี้ที่ออกรถให้มึงอะก็ให้มึงน่ะ
ไปให้เขา สิมึงถึงจะแบบโอ้โห

แล้วเราอยู่คนเดียวไม่ได้เลยนั่งร้องไห้แล้วอย่างนี้

ส้มตำก็ลู่ล่าปลาร้าแซ่บเวอร์นะคะ
ก็สามารถเข้ามาสั่งได้ที่ เพจได้นะคะ
ก็เดี๋ยวจะทำคลิปแซ่บๆเดี๋ยวฝากพี่แจ๊คไป
พูดแล้วน้ำลายแตก เออ

เอาจริง ๆ นะ เขามีความสุขที่ทำอาหาร ดังนั้นแฟนคลับถ้าจะช่วย
ก็อุดหนุนเธอแล้วก็บอกลาล่าว่าไปตำส้มตำบ่อยๆเธอจะได้ยิ้มออก